คุณผู้ชมปัญหาซ้ำซากเรื่องเดิมๆข้ามทางม้าลายถูกรถชนเฉยเลยค่ะ
ที่ชนบุรีนะคะชายชาวต่างชาติอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว
ไฟเขียวให้คนเดิมนะกระบะคันนี้ชนเขากระเด็นเลย

ทางม้าลายเบอร์เรอเลยสีแดงขาวชัดเจน
แถมมีไฟสัญญาณไฟด้วยนะคะ เนี่ยชนเขากระเด็นไปไกลแบบนี้ อุ้ย
แล้วหนีไปเลย ไปเลย ค่ะ คันอื่นนะคันอื่นหยุดหมดแล้วนะ
เป็นกระบะสีขาวสี่ประตูนะคะชนชายชาวต่างชาติที่กำลังข้ามทางม้าลาย
แล้วหนีเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ถนนจอมเทียนสายสองที่พัทยาชนบุรีอะค่ะพลเมืองดี
รอปภของคอนโดมิเนียมที่อยู่แถวนั้นก็รีบไปช่วยคนเจ็บ
คนเจ็บชื่อว่านายปีเตอร์พาวเมอร์อายุเจ็ดสิบสี่เป็นชาวอังกฤษ
บาดเจ็บที่สะโพกที่ศีรษะเย็บสี่เข็มทางกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยานำตัวส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดอาการปลอดภัยคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วค่ะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปเจอหัวหน้ารอปภคอนโดมิเนียมริมหาดจอมเทียนเขาบอกว่า
ชายชาวต่างชาติคนนี้ข้ามทางม้าลายแล้วถูกกระบะชนแบบเต็มเต็มร่างกระเด็นไปไกลเขาเห็นกับตาเลย ครับ
ตอนแรกผู้ชายคนขับรถกระบะชะลอนะคะอ่า
ตอนแรกชะลอเหมือนจะหยุดเหมือนจะลงมาดูแต่ชะลอได้แป๊บนึง
เหยียบคันเร่งพุ่งหนีไปเลย ตำรวจขับตามนะคะ
ให้กระบะคันนี้จอดแต่ก็ไม่ยอมจอด
กดข้ามแล้วคราวนี้พอแกเดินข้ามไปรถทุกคันจอดหมด
แต่อีกคันหนึ่งที่เป็นสีขาวที่ชนแกเมื่อวานไม่จอด หักขวาออกไป
ชนพอชนแกกระเด็นปั๊บแกก็มาอยู่ประมาณนี้
อยู่ตรงประมาณนี้แล้วก็จอดดูแป๊บหนึ่งพอผมข้ามจะไปจะไปเอากุญแจเขาเขาก็ขี่รถหนีออกไป
แต่ตอนนี้ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาเขาจับคนที่ชนได้หรือยังผมก็ยังไม่รู้
ในปีเตอร์คนเจ็บเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามสอบถามนะคะ
อาการล่าสุดเป็นยังไงบ้างเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้อาการก็ระบมไปหมดทั้งตัว
ก็ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมแต่ก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นมาแบบนี้
กลับมาพักรักษาตัวที่บ้านค่ะพี่อุ๋ยดูที่ศีรษะเขาสิคะ
อายุเยอะแล้วด้วยเนาะ อ่า เจ็ดสิบสี่
สุดท้ายคุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงบ่ายวันนี้
คนขับรถกระบะมอบตัวกับตำรวจสพเมืองพัทยานายเมธนัทลีเลียงอายุหก
ถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายและบาดเจ็บ
แล้วนายเมธนัดไปคุยกับคนเจ็บที่ห้องพัก
พอเจอคนเจ็บปุ๊บ ยกมือไหว้ขอโทษ แหมไหว้สวยเลย อ่า
แล้วยังไงอะ วายสวยขึ้นมาเลยแล้วก็บอกว่าไม่รู้ว่าชน
คุณผู้ชมคะมันเป็นไปได้ไหมคะคุณผู้ชมช่วยตอบมาหน่อย
เขาบอกไม่รู้ว่าชนชายชาวต่างชาติคนนี้
ตรงทางม้าลายเนี่ยนะ เออไม่รู้

ไม่รู้ บอกอุ้ยผมมารู้อีกทีตอนตำรวจแจ้งไปที่บ้าน
ผมเพิ่งรู้ ก็เลยสุดท้ายยอมรับผิด เฮ้ย
ก็มีพรบของรถนะคะก็จะไปช่วยเหลือคนเจ็บ
แล้วก็ไปมอบตัวแล้วไปขอโทษยกมือไหว้คนเจ็บอะค่ะ
คือตำรวจต้องขยายผลให้หน่อยนะฮะไอ้ ที่ไม่รู้อะ ว่าหนีไปทำไม
เพราะว่าชนสิบเอ็ดโมงครึ่งเมื่อวานใช่ไหม
มาบ่ายวันนี้อากาศเปล่าออกมาคงไม่พบหรอก
ต้องไป ต้องไป ตรวจเลือด ใช่ไหมต้อง ตรวจเลือดเพิ่มนะฮะอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ชอบอย่างเงี้ยหนีไปก่อน อืม